ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้แรงงานไทยที่อิสราเอล

กนะฮะเที่ยวบินแรกเนี่ยสิบห้าคนด้วยกัน นะฮะที่ทางการไทยเนี่ย ค่ะ
เหลือกลับมาบ้านเรานะครับหนึ่งในนั้นก็คือคุณกรัชกรพุทธศรนะฮะ คนนี้นะฮะ ที่ถูกยิงเข้าไปใช่ไหมกระสุนเข้า เข่าอะ อืม อ๋อ ใช่ค่ะ นี่ที่บอกว่ามีแค่ผ้าพันแผลแล้วก็กินยาแก้ปวด
ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลอะ นี่ยังกระสุนค้างอยู่นี่ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้รับการช่วยเหลือจะกลับไทยในกลุ่มแรกนะครับ
พรุ่งนี้สิบห้าคนแล้วนะครับวันนี้คุณกรัชกรได้ไลฟ์นะฮะ
มาบอกคุณแม่บอกจะได้กลับเมืองไทยแล้วนะ
ส่วนคุณแม่อยู่ที่พยาวนะฮะเป็นคนพยาวนะครับคุณแม่อายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
บอกว่าลูกชายคือกรัชกรพุทธศรหรือว่าโจ้อายุสี่สิบปี
วันนี้วีดีโอคอลมานะครับ ลูกเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ในช่วงการยิงปะทะกันของทหารอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับ
กระสุนเข้าหัวเข่าและเป็นหนึ่งในสิบห้ารายชื่อ
ที่จะได้กลับประเทศไทยก่อนนะครับ ลูกชายเนี่ยบอกว่าตอนนี้อยู่ที่แคมป์นะครับ
ที่นายจ้างเป็นคนจัดหาให้หลังจากก่อนหน้านี้ถูกยิงพร้อมกับเพื่อนสามคน
มีคนหนึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนตัวของโจ้กรัชกรกับเพื่อนอีกคนนึง
ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะฮะก็ได้ยาแก้ปวดนะครับแล้วก็ยาแดงนะ
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ในแคมป์คนงาน ตอนแรกเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้
คือทางนายจ้างเขาก็ไม่ได้เขาก็ดูแลนะเขาก็หายามาให้ให้อยู่ในแคมป
ไม่ได้ให้ไปบังคับไปทำงานอะไรเหมือนกับแคมป์อื่นนะแต่ ทางสถานทูตเนี่ยเขาแจ้งมาว่า
ถ้าเกิดว่าจะมาที่ศูนย์อพยพให้หารถออกมาแล้วไปเจอกันที่สนามบิน
แต่สถานการณ์แบบนี้เนี่ยคุณโจ้บอกผมจะไปหารถยังไงมันหาไม่ได้ฮะ
ก็เลยไลฟ์ชี้แจงสถานการณ์ไปจนล่าสุดเนี่ยก็มีคนจะมารับแล้วนะฮะ
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นนายจ้างหาให้หรือว่าสถานทูตจัดหาให้นะครับ
แต่เอาเป็นว่าจะมีรถเนี่ยมารับเพื่อไปสนามบินนะครับซึ่งตอนนี้น่าจะได้ ประสานงานขึ้นเครื่องอะไรเดี๋ยว
พรุ่งนี้จะมาถึงแล้วนะฮะซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเขาบอกว่ามาถึงเมืองไทย
อันดับแรกต้องทำก่อนเลยคือรักษาหัวเข่าก่อนที่ถูกยิงเข้าไปเพราะว่าตอนนี้มันอักเสบหมดแล้ว แต่ถ้ามาถึงถ้าว่าลูกขึ้นเตียงแล้วพูดกับแม่สบายใจขนาดนั้นแล้วก็ถึง
มาถึงพี่เขาก็ว่ากันครับจะดำเนินการกันจะได้ เอาง่ายๆเดี๋ยวถ้า มีรถมีรถส่วนไหนส่วนไหนมาครับเดี๋ยวจะให้วิดีโอไปส่ง ส่งไปให้ ว่ามีรถส่วนไหน ครับ โอเคเลยโอเค
เหมือนกับเขาก็ประสานรายชื่อกันใครบาดเจ็บอะไรได้กลับก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ทีนี้
คุณโจ้บอกของผมติดปัญหาคือเขาบอกให้หารถออกมาสนามบิน
กับลูกชายตอนนี้ก็โล่งใจละส่วนหนึ่งอะจากที่ได้พูดคุยวันนี้
แต่ลูกบอกเจ็บแผลอยู่นะครับแม้ว่าบาดแผลเนี่ย
แผลมันจะปิดแต่ว่าเข่ามันบวมอักเสบ เดี๋ยวกลับมาบ้านก็คงต้องทำพิธีรับขวัญกัน
คุณแม่บอก จะได้สบายใจถ้าว่าได้ขึ้นเครื่องแล้วปุ๊บแม่ก็คือ
แล้วก็เรื่องเจ็บป่วยนั่น ก็ ก็แล้วแต่ไปว่าเพิ่นถ้าเพิ่นจะรักษาให้
ดีแล้วอาการอย่างดีขึ้นแล้วเนาะ
แรงงานจังหวัดนะฮะคือคุณกมลวันบุญยืนนะครับ
ก็มาที่บ้านนะฮะที่พยาวนะครับ
มาประสานงานต่างนะครับ
ขั้นตอนมาถึงเนี่ยนะฮะที่สนามบินที่สุวรรณภูมิพรุ่งนี้เนี่ย
ต้องถูกนำตัวไปทำการคัดกรองเรื่องของสุขภาพก่อน

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะส่งตัวคนเจ็บ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่รัฐจัดเตรียมเอาไว้ให้
แล้วก็จะไปรับแรงงานเนี่ยกลับส่งบ้านตามภูมิลำเนา
อย่างคุณโจ้ก็จะได้รับการส่งมาถึงจังหวัดพยาว
นี่นะฮะล่าสุดเรื่องรถใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่อุ๋ยคือล่าสุดเนี่ยคุณโจ้เขาอัดคลิปส่งมาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
คือครั้งนี้นี่ได้ขึ้นรถแล้วนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของสถานทูตไทยในอิสราเอล
นำรถไปรับคุณโจ้และเพื่อนคนไทยอีกสองคน
ที่มีรายชื่อเดินทางกลับเมืองไทยที่จะมาถึงกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
ระหว่างเดินทางคุณโจ้บอกลาเพื่อนคนไทยในแคมป์
และอธิบายให้ฟังว่าโดนยิงอยู่หน้าแคมป์
จุดที่ระเบิดลงคือฟาร์มผักที่อยู่ไม่ไกลจากแคมป์คนงาน
แล้วรถก็ขับบนถนนใหญ่มุ่งไปสถานทูต
เตรียมตัวและรอเพื่อนเพื่อที่สถานทูตก็มีอาหารมาต้อนรับนะคะ
เขาทยอยขึ้นเครื่องกันประมาณสักหกโมงเย็น

มารับที่แคมป์แล้วครับ กำลังจะเดินทางไป สนามบิน พี่เขามารับ ที่โดนนี่ไปโดนที่ไหนนะ เหรอ นี่ครับพี่หน้าแคมป์นี่แหละ ครับ นี่กำลังจะกลับกันแล้วครับ
จุดนี้ก็รับไปสามคนนะคะ
สถานทูตไทยที่อิสราเอลรับมานะ

ก็คือสามคนนี้ถูกยิงแล้วก็แจ้งความประสงค์ว่าต้องการกลับไทย
ใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่กลุ่มแรกที่เดินทางกลับไทย

กลุ่มที่ยังไม่ออกมาเพื่อนคุณโจ้ที่ยังอยู่อีกหลายคน
ก็ต้องไปดูว่าได้ลงทะเบียนขอกลับไทยด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาอาจจะทยอยรับขึ้นเครื่องกลับไทย
แต่ก็จะมีผู้ที่ยังไม่ประสงค์กลับอันนี้ก็จะมีอยู่
แล้วก็มีบางส่วนที่ซื้อตัวเครื่องบินพาณิชย์กลับเอง
ก็ยังมีบางส่วนที่ซื้อได้ ใช่ครับ เดี๋ยวดูที่จังหวัดตากหน่อยกันแล้วกันนะ
มีแรงงานไทยที่อยู่อิสราเอลนะครับถูกยิงบาดเจ็บนะฮะ
ชื่อคุณสมมาแซ่จ๊ะนี่ก็เตรียมเดินทางกลับไทยพรุ่งนี้เหมือนกัน
อยู่ในรายชื่อสิบห้าคนเราก็วีดีโอคอลไปคุยนะฮะ
เขาบอกเขาดีใจมาก ที่จะได้กลับบ้าน บอกโชคดีเหลือเกินที่รอดชีวิตมาได้
นี่นะฮะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับวิดีโอคอลคุยกับคุณสมมาแซ่จ๊ะนะครับ
แรงงานไทยที่ไปทำแรงงานด้านการเกษตรอยู่ที่อิสราเอล
ซึ่งบาดเจ็บนะฮะถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าขาข้างซ้าย ค่ะ
จากเหตุการณ์ที่นี่บาดแผลนะฮะที่สู้รบกันระหว่างทหารอิสราเอลกับทางกลุ่มฮามาสนะครับ
คุณสมมาบอกว่าในช่วงเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันน่ากลัวมาก
เป็นนาทีแบบเฉียดเป็นเฉียดตาย
เช้าวันนั้นที่มีการสู้รบกันคือเมื่อวันเสาร์เนี่ยนะฮะ
นายจ้างเนี่ยให้คุณสมมากับเพื่อนแรงงานที่มีคุณอยู่ในแคมป์เนี่ยเก้าคน
หลบที่ในบ้านพักของนายจ้าง
ส่วนใหญ่แถวนั้นก็จะมีพวกหลุมหลบภัยอะไรอยู่แล้วมีบังก้งบังเกอร์นี่ฮะ
จากนั้นช่วงกลางวันตอนเช้าที่เขายิงถล่มนะฮะไปหลบในบ้านพักในจ้าง
พอกลางวันนายจ้างก็พาขึ้นรถกระบะสีขาวเพื่อจะพาไปกินข้าวที่แคมป์คนงาน
ห่างจากบ้านพักนายจ้างสิบกิโลเมตร
ระหว่างทางไปเจอเจ้าหน้าที่เนี่ยตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่บนถนน
แล้วไปโดนรถของกลุ่มฮามาสใช้ปืนเนี่ยยิงถล่มเข้าใส่
โหนี่ขนาดไปเจอจุดด่านของเจ้าหน้าที่แล้วนะ
กลุ่มฮามาสนี่มาพอดีอีกยิงถล่มใส่
ระหว่างนั้นนายจ้างซึ่งเป็นอดีตทหารเขาชำนาญภูมิประเทศนะฮะ
เขาก็ทำการเลี้ยวรถหลบหนีแบบยุทธวิธี
แต่ก็ยังถูกกลุ่มฮามาสเนี่ยใช้ปืนยิงไล่หลังมา
ทำให้กระสุนเนี่ยมันเข้าขาของคุณสมมา

นี่ฮะคุณสมมาก็บาดเจ็บมีเพื่อนอีกหลายคนก็ถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกัน
แต่มีคนหนึ่งหนักสุดนะฮะอาการสาหัสเพราะกระสุนเข้าคอ
ทีนี้นายจ้างก็ขับรถหนีมาถึงในหมู่บ้านนะฮะ
พอไปถึงในหมู่บ้านไปเจอทหารอิสราเอล
ปรากฏว่าถูกปืนยิงใส่เพราะว่าเขาเข้าใจผิด
คิดว่ากลุ่มของเนี่ยรถแรงงานคันนี้เป็นกลุ่มของฮามาส
คุณสมมาบอกตัดสินใจตะโกนบอกทหารอิสราเอลกันบอก Thailand Thailand
อีกฝั่งหนึ่งก็เลยหยุดยิงนะฮะแล้วก็เข้ามาให้การช่วยเหลือ
เพราะเห็นว่าเป็นคนไทยเป็นแรงงานชาวไทย
ส่วนอาการบาดเจ็บของคุณสมมาณขณะนี้ก็ยังพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านพักของนายจ้างนะฮะ
อาการโดยรวมปลอดภัยดีแล้วล่าสุดเจ้าหน้าที่สถานทูต
ก็เหมือนกับคุณโจ้เมื่อสักครู่นี้ก็ส่งรถมารับ
เพื่อจะเดินทางไปรวมตัวกันที่สนามบิน
ในเวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาของอิสราเอลนะฮะ

คุณสมมาบอกโชคดีเหลือเกิน
โอ้โหนี่มันเฉียดตายจริงนะฮะ
เขาบอกโชคดีมากที่รอดชีวิตกลับบ้านได้
มาเลยใช่ไหมครับ กลัวมากเลย อยู่ๆก็ พอเราพอมาจากบ้านนายจ้างมาก็ เขาก็ยิงมาแต่ก็ไม่รู้คิดว่าเป็นเสียงประทัดเนาะ พอรู้สึกว่าทำไมเจ็บที่ขานี่ก็ดูโอ้เขายิงเราเราก็เลยหมด เราอยู่บนกระบะรถครับ
เราก็เลยหมดอยู่บนกระบะ

ให้หลดไว้ดีๆแล้วเขาก็พาเราหนี
ดีใจยังไงบ้างจะได้กลับประเทศไทยแล้วแผ่นดินของเรา

ทางสถานทูตเขาบอกว่าให้ไปเจอกันที่สนามบินประมาณ

ตามเวลาของอิสราเอลนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ

ตำบลนาโบดอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะฮะ
เราได้ไปเจอกับพี่ชายนะ
พี่ชายบอกว่าดีใจมากที่น้องชายปลอดภัย
และจะได้กลับบ้านตอนนี้ทั้งแม่
แล้วก็น้องสะพ้ายก็คือเมียของคุณสมมาเนี่ย

เพื่อไปรอรับคุณสมมาจากสนามบินเลย
ถ้าน้องชายกลับมาถึงก็คงต้องทำพิธีรับขวัญกันนะฮะ แม่ก็ ยังยังไม่ได้ปรึกษาอะไรเลยก็กะว่าน้องถ้าน้องกลับมาถึงก็จะ รับขวัญหรือว่า ทำขวัญให้น้องเขา อ่า
วิไลสินก็นี่มาให้กำลังใจที่บ้าน
แล้วก็บอกคุณสมมายนี่เขาก็เป็นคนขยันตั้งใจทำงานทำมาหากิน
ไปทำงานที่อิสราเอลก็ส่งเงินมาให้ทางบ้านนี่เห็นไหมสร้างบงสร้างบ้านให้แม่
ให้เมียให้ญาติพี่น้องได้อยู่กันอย่างสุขสบาย
เดี๋ยวพอกลับมาถึงก็คงจะต้องประสานหาทางช่วยเหลือกันต่อไปเรื่องการทำงานต่างๆนะครับ